เวลาซ้อมชั่วโมงหนึ่งนะครับเมื่อวานมาโนโพกิ้งนะครับ
แล้วก็กุญซือแล้วก็ธีรสินแดงดานะครับกองหน้า
คนสำคัญของทีมก็แถลงข่าวนะครับก่อนเกม
ฟิลิปปินส์เป็นทีมที่ดีนะครับแล้วโค้ชอย่างโจเซฟ
ทำให้รู้จักฟุตบอลไทยนะครับ
แล้วก็เอาจริงฟิลิปปินส์ไม่ควรแพ้กัมพูชาในเกมแรก
แต่พอมาเกมสองก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่แท้จริงว่าเป็นยังไง
ส่วนมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำครับผู้จัดการทีมก็บอกว่าฟิลิปปินส์เป็นทีมที่พัฒนาขึ้นชัดเจนมากในช่วงหลังนะครับ
คงไม่ใช่เกมที่ง่ายแน่นอนก็ต้องไม่ประมาทในการเล่นในบ้านนัดนี้นะครับต้องเด็ดขาดมากด้วย
ธีรสินแดงดาแล้วก็ธีรทรบุญมาทันคือสองผู้เล่นของทีมไทยที่จะต้องจับตาเป็นพิเศษนะครับ
ประสบการณ์สูงแล้วก็จะมองว่าทีมไทยเป็นทีมที่โอ้โหดูแล้วใครเจอก็ยากนะครับ
เพราะว่าทีมไทยเนี่ยคือทีมเต็งแชมป์ครับ
เสร็จตัวจริงของทีมไทยนะครับ สี่ สี่ สอง ประตูกิติพงศ์ภูแถวเชือกนะครับ
เกาหลังสี่คนนะครับจากซ้ายไปขวาศศลักษณ์ไหประโคนกฤษดากาแมนพันษาเหมวิบูลย์แล้วก็สุพนันบุรีรัตน์ครับ
มิดฟิลคู่กลางธีรทรบุญมาทันกับสารัชอยู่เย็นครับ
ปีกซ้ายบดินผาลาขวาเป็นเอกฤทธิ์ปัญญาและศูนย์หน้าอดิศักดิ์ไกรสอนจับคู่กับธีรศิลป์แดงดาครับ
ก็พบกันมานะครับ ยี่สิบเอ็ด ครั้งไทยชนะ สิบหก เสมอ สอง แล้วก็แพ้แค่ สาม ครั้งเท่านั้นนะครับ
มาโน่เนี่ยถ้าพูดถึงสถิติแยกเดี่ยวที่เคยเจอกับโจเซฟเฟเรนะครับ
สมัยมาโน่คุมแบงคอกเฟเรคุมราชบุรีเนี่ยนะครับก็เจอในปี สองพันสิบห้า นะครับ
ครั้งเฟเดชนะหนึ่งนะครับแล้วก็ เสมอหนึ่งนะครับแบ่งเป็นเล็กแรกเสมอ ศูนย์
เลขสองเนี่ยถล่ม สี่ศูนย์ นะครับ
คราวนี้ครับฟุตซอลไทยลีกครับปิดท้ายกันหน่อยครับนัดที่ยี่สิบหกนะครับ
ก็แข่งขันครบทั้งเจ็ดสนามไฮไลท์ที่โกดังสเตดียมนะครับ
การท่าเรือเอาชนะเกษมบัณฑิตไปนะครับ

รับถ้วยแชมป์เงินรางวัลสามล้านได้โคต้าไปแข่งขัน
ฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับ